ผมก็เลยแบบเอาบอกว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่านี่ก็
เอาไปฝากไปทำบุญด้วยไปได้ร่วมบุญด้วยกัน

นั่นแฟนขึ้นไหมนั่นแฟนขึ้นไหม

ไม่ได้มีอะไรมากมาย
เรียบราบรื่นนะคะแฮปปี้ดี
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความรักของทั้งคู่นะจ๊ะ